เอาคุณผู้ชมคะมาเอาใจช่วยผู้ชายคนนี้กันหน่อยซิ
เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอยู่มีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้
ขีดเขียนรถเอาผ้าคลุมรถไปยัดใส่ท่อ
แล้วก็ปล่อยลมยางรถทั้งสี่ล้อเลยบอกว่ารถผัว

เออแต่คือไม่ใช่ผัวไงคือผมไม่ใช่ผัวคุณ

ตอนนั้นก็มั่นใจแหละว่าน่าจะมีอาการทางจิต
ล่าสุด สามสิบ ที่ผ่านมาเอาอีก
ยังทำอีกค่ะนี่อะให้ดูสภาพรถก่อน

สติ๊กเกอร์ร้านเนี้ยมันมีกี่คนมันมีมาเป็นพันพันคัน
คำนี้ก็ใครจะไปรู้อะแต่ว่าคุณมาทำอย่างนี้มันไม่ถูก
อย่างนี้ถ้าถ้าถ้ารถที่แปะสติกเกอร์นี่ผัวคุณหมดเลยดิ
ก็นึกว่าผัวมา คืออันนี้อย่างที่บอกว่าเล่าเท้าความก่อนนะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งแรกมันเกิดขึ้นยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้ที่ใส่เสื้อสีส้มมีตัวอักษรสีตัวอักษรตัวเอ็นเนี่ยนะคะ
มาปล่อยลมยางรถเก๋งของนายจิรเดชศรีศิลป์ทั้งสี่ล้อเลยค่ะ
เอาผ้าคลุมรถเข้าไปยัดท่อบางส่วนก็เอาไปซุกไว้ใต้รถ
ขู่จะเผารถอีกครับชาวบ้านแถวนั้นเห็นท่าไม่ดีอะ
เลยรีบตะโกนเรียกให้นายจีรเดชเจ้าของรถมาดู
แล้วก็มีการถ่ายคลิปพูดคุยกันเป็นหลักฐาน
ก็เนี่ยค่ะ ได้ความอย่างที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้
ก็ใครจะไปรู้ก็หนูนึกว่าผัวหนูมาเออ
คุณสติ๊กเกอร์เนี่ยมันมีตั้งหลายอันเป็นล้านเป็นพันพัน
อันนี่ถ้าคนคันไหนติดอันนี้เป็นผัวคุณหมดเลยเหรอ
ตอนตอนก่อนทำเขาเอามือไปเขียนในผ้าคุมรถที่มีฝุ่น
ใช่ถามว่าคิดถึงน้องไหมพี่
คือเออใครก่อนเป็นใครก่อน
ซึ่งนายเจรเดชเขาบอกนะว่าตอนนั้นน่ะ
ฟังจากที่คุยกันแล้วมั่นใจเหมือนกันว่า

เคยเตือนแล้วก็ขอร้องกันดีบอกว่าคุณอย่ามาทำแบบนี้อีก

ผ่านไปสองเดือนผ่านไปสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา

เอาก้อนหินทุบฝากระโปรงรถและกระจกจนเสียหายเลยอะ

ทุ่มแล้วกิ้งกิ้งกิ้งตกอะก็เป็นรอยตามที่กิ้งอะ
ใช่แล้วก็มีที่กระจกประตูผู้โดยสารฝั่งซ้าย
ขูดขูดที่กระจกเข้า
คือต้องเปลี่ยนกระจกอะพี่กระจกใช้ไม่ได้อะ
มันคล้ายเหมือนเป็นเด็กที่อื่นแล้วมาเช่าบ้านอยู่ที่นี่
ใช่ตอนนี้ตอนนี้เขาบอกว่าไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วออกไปแล้ว
แต่ยังหลอนกลับมาที่เดิม
เนี่ยค่ะซึ่งเขาบอกว่าพอโพสต์คลิปนี้ไปนะคุณดูก้อนหิน

พอโพสต์คลิปออกไปมีคนมาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ
บอกว่าโอ๊ยเคยโดนเหมือนกันเลยผู้หญิงคนนี้แหละ
กรีดเบาะทั้งทุบรถหลายต่อหลายคัน
เขาเลยบอกว่าช่วยออกมารับผิดชอบหน่อย
ถ้าคุณมีอาการทางจิตหรือว่ามีปัญหาเป็นอาการป่วยอะไรเนี่ย
ครอบครัวออกมารับผิดชอบหน่อย
อย่าปล่อยให้ออกจากบ้านมาทำเรื่องแบบนี้
คือครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้น สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา

ตอนนั้นคนเจ้าของรถก็ใจดีเกินไป

เพราะว่ามันอาจจะเป็นรอยเล็กน้อย
แต่รถทำทั้งคัน ปล่อยลมยางก็แค่เติมลมยาง
แต่อันนี้สิคุณทุบมาขนาดนี้จะยังไงล่ะ
แต่ว่าไปแล้วหาไม่เจอเป็น
ที่ชุมชนใต้ทางด่วนคลองเตยค่ะ
ซึ่งเป็นที่ที่คุณจิรเดชเขามาจอดรถเอาไว้นี่แหละ
ก็คุยกับคนที่ค้าขายตรงที่เกิดเหตุเขาบอกว่า

ขี่มอเตอร์ไซค์มาวนเวียนของรถนายจิรเดชทุกวันเลยนะคุณ
เช้าเที่ยงเย็นค่ำแล้วก็นั่งเฝ้า
พอถามว่าเธอมาทำอะไรตรงนี้อะ

เธอก็เลยแบบอะงั้นไม่ยุ่งเรื่องในครอบครัวก็คุยกันไป

อืมนะครับ